เมื่อวานนี้ไปเที่ยว ไปเที่ยวงานอุ่นไอรักนะคะ ไปเที่ยวไหนฮะ
ได้ไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวหรือครอบครัวแต่ไปพร้อมกับมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชน
อ่าเท่ไหมฮะพี่ทิศเป้นี่ แต่งตัวเป๊ะมาก
วดจรูนใส่ชุดไทยนี่ทนายตั้มก็ใส่ชุดไทย
และทีมทนายทุกคนสวยหล่อกันหมดเลย
แต่ทีมทนายตั้มเขาสวยหล่อทุกคนนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ไปเจอ

ที่ พระราณพระราชวังดุสิต
เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
ซึ่งเดินทางไปทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวของหมวดจรูน
แล้วก็ทีมงานทนายความเพื่อประชาชน
ก่อนเที่ยวชมงานทนายสิทธา
ก็เลยได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อน
คือให้สัมภาษณ์ก่อนเลยก่อนที่จะเดินไปเที่ยวเพราะงานใหญ่ไงคะ

เดี๋ยวถ้าไปเดินไปเที่ยวงานแล้วหากันไม่เจอ
ให้สัมภาษณ์ก่อนเลยบอกว่าเรื่องที่ตำรวจ
ออกหมายเรียกเจ๊พัดเจ๊บ้าบินและครูปรีชา

ก็คือข้อหาสนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นี่นะคะ
เรื่องนี้เชื่อว่าออกหมายเรียกมาเพราะเป็นการทำเป็นขบวนการ

อยากเตือนอะไรฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าหมายถึงฝั่งของครูปรีชาเนี่ยนะคะ
สิทธาบอกว่าตอนนี้เตือนไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะเตือน
รอเวลาอย่างเดียวฟังเสียงทนาย
หมดเวลาเตือนแล้ว ฟังเสียงทนายสิทธาค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอทางตำรวจทำงานนะครับ
ก็ทราบมาว่าเดี๋ยวทาง
ปปเนี่ยจะเรียกทางเจ๊พัดนะครับ
แล้วก็เจ๊บ้าบินแล้วก็ครูปีชา
เข้าไปรับทราบข้อเก่าหาในข้อหา
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีข้อหาอื่นเพิ่มอีกแหละ
เพราะว่าดูแล้วจากการกระทำความผิดเนี่ยมันมีหลายกรรม

มันไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนี้
มีแบ่งหน้าที่กันทำในหน้าที่ต่าง
อย่างนี้ถือว่าเป็นขบวนการแล้วนะครับ

เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
เขาก็เตือนมาเป็นเวลานานแล้วนะว่า
ถ้าเกิดว่ากระทำผิดให้รับสารภาพ
ไม่ยอมรับสารภาพไม่มีความยำเกรงต่อกฎหมาย
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับทุกคน
ก็ทนายตั้มก็ให้สัมภาษณ์

ส่วนคดีของหมวดจรูนเอง
ยังไม่ได้เรียกหมวดจรูนเข้าไปสอบปากคำนะฮะ

เราพร้อมที่จะให้ปากคำ
เพราะว่าหมวดจรูนยังถูกแจ้งข้อหาอยู่นะคุณ

ยักยอกทรัพย์รับของโจรเนี่ยนะฮะ

เป็นข้อหาที่คุณครูปรีชาแจ้งต่อหมวดจรูน
ครับแต่ถ้าตำรวจมีความเห็นว่าเรื่องของหมวดจรูนไม่มีความผิด
ก็จะทำเรื่องสั่งไม่ฟ้องไปให้อายการ
อายการมีความเห็นเรื่องของหมวดจรูนก็จะจบลง

ถามว่าส่วนเงินรางวัลที่ถูกอายัดอยู่ล่ะ
ทนายตั้มจะทำยังไงดี

เราจะยังไม่ถอนอายัด
เพราะว่าเป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบทางคดีอยู่

ระหว่างที่เราสัมภาษณ์ประชาชนแถวนั้นก็มาขอถ่ายรูป
จรูนคนดังขอถ่ายรูปหน่อย

ขอเข้ามาถ่ายรูปเป็นคนดังไปแล้วนะฮะ

ดต้องเป็นนี่มึงชัยก็ไม่เห็นนชื่อนิดนึงบอกอยากอยู่เฉย
เพราะว่าภรรยาออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวแทน
บอกให้หมวดจรูนเขาพักผ่อนหน่อย
หลังจากนี้ขอเป็นลุงเฉยต่อไปอีกนะครับ
ออกไปอีกสักระยะที่ชื่อว่าลุงเฉย
พร้อมปฏิเสธกรณีเรื่อง

และติดใจการทำงานของตำรวจภูทรภาคที่เจ็ดไหม

บอกว่าไม่ติดใจการทำหน้าที่ของ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ที่มาที่กองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยนะ

แต่ว่ามันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ขออยู่เฉยดีกว่าเป็นลุงเฉย
ไอ้ที่ไม่พอใจนะ ขอดูเฉย

ร้านระหว่างครูปรีชากับลุงเฉย

แต่ว่าทั้งสองทั้งสองคนน่าจะเป็น

เพราะทั้งสองท่านตอนนี้เฉยหมดแล้วนะ

พอสัมภาษณ์เสร็จเราก็ต้องปล่อยให้
คนในครอบครัวของหมวดจรูนเดินเล่น

หมวดจรูนพร้อมครอบครัวและก็ทีมทนายความ
เริ่มจากการร่วมกันสการะ
พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
จากนั้นก็เดินเที่ยวงานอุ่นไอรักคลายความหนาว

ที่เดินตามไปเก็บภาพเป็นระยะ
นึกว่าดารานึกว่าไฮโซเซเลปมาเที่ยวงานนะเมื่อวานนี้
แล้วก็มีประชาชนมาขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากค่ะ